เราเริ่มต้นกันหน่อยนะครับเพราะว่าก็เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ย
มันก็เป็นจุดพลิกผลันอีกจุดหนึ่งสำหรับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้น ยี่สิบสี่ มีนาคม
พลิกไหม เรียกว่าพลิกไหม คือ
ไม่ใช่เป็นจุดพลิกผันเรื่องอะไรพวกนั้นเอาเป็นว่ามันมีตัวแปรที่ว่าพักการเมืองหายไปพักหนึ่ง
ใช่ไหมเพราะว่าด้วยเรื่องของพรรคไทยรักษาชาติ ทีนี้ขออนุญาตในส่วนของพรรคเพื่อไทยก่อนดีกว่า ค่ะ
ไม่ต้องขอหรอกเพราะว่าโดนเป็นพักแรกเลย เวลานักข่าวถาม ได้ครับ สบายครับ

คือต้องเรียนนะว่าจริงแล้วเพื่อไทยกับไทยรักษาชาติก็เป็นอิสระต่อกัน
ถามว่าไทยรักษาชาติเกิดมาได้อย่างไรผมคิดว่ามันมันเป็นมาจากกฎ รัฐธรรมนูญที่ที่เขียนวิธีการเลือกตั้งนี่แหละ
การคำนวณสอสอนี่แหละเพราะว่าพอมาดูแล้วเนี่ย
จากการคำนวณด้วยด้วยด้วยหลักด้วยวิธีใหม่เนี่ยทำให้สสปาร์ตี้ลิสต์ของเพื่อไทยเนี่ยมันจะเหลือน้อย
ถูกไหมเพราะมันจะเอาสอสอเขตไปหักออกวิธีคำนวณอย่างนี้
เพราะฉะนั้นคนที่อยู่เพื่อไทยก็มองว่าโอกาสจะได้มันยาก
เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ไปไม่ได้เขาก็เลยออกไปตั้งพักใหม่มีโอกาสได้มากกว่า
มันมันไม่ใช่ว่าเป็นพักพี่พักน้องอะไรมันเป็นแค่ดูตามระเบียบที่มี
และจะทำอย่างไรเพื่อปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์
มันก็จะมีคนที่เราคุ้นเคยไปอยู่ไทยรักษาชาติ
ถ้าเกิดชนะได้คะแนนมาอนาคตก็อาจจะมาร่วมกัน
ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้การันตีว่าเขาจะได้ถ้าไม่ได้ก็ร่วมกับคนอื่น
ในในมิติแรกเนี่ยก็ต้องเรียนว่าเพื่อไทยกับไทยรักษาชาติก็เป็นอิสระต่อกัน
แต่อนาคตก็อาจจะมาจับมือกันเพราะก็เป็นคนที่คุ้นเคยกันอยู่

ไม่เปลี่ยนเลยครับยุทธศาสตร์ทำให้ดีที่สุดนะ
จุดนี้เราก็ลุยสองอาทิตย์ถึงเลือกตั้ง
แล้วยุทธศาสตร์ก็ไม่ได้ก็อิสระต่อกัน ก็แข่งขันกันปกติครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในแง่ของยุทธ
เพื่อไทยไม่ได้เปลี่ยนเหมือนเดิม ส่วนไทยรักษาชาติหายไปก็ก็เสียใจกับผู้สมัครทั้งหลายนะครับที่ต้องโดนโดนไม่ได้ไม่ได้สมัคร แต่ว่าสุดท้ายแล้วผู้ที่จะเลือกไทยรักษาชาติก็ต้องไปหาพรรคที่อาจจะมีนโยบายใกล้เคียงกัน
ไม่แตกต่างกันมากแล้วก็ลงคะแนนให้ครับ
ผมว่าก็ดูตามข้อเท็จจริงนะครับเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ได้มีอะไรครับ
อาจารย์อาจารย์ค่ะถ้าเป็นคนนอกมองเนี่ยเขาจะมองว่าเอาล่ะเราเข้าใจ
คือเนื่องจากกฎเกณฑ์ระเบียบในการเลือกตั้งมันออกมา
ก็ทำให้พักการเมืองก็ต้องแก้ไปตามระเบียบนั้นอันนี้นึกออก
ทีนี้ เท่าที่เห็นการวางตัวเขาก็มองได้ว่าบางส่วนก็จัดสรรพื้นที่
เอาล่ะอันไหนน่าจะเป็นของไทยรักษาชาติอันไหนน่าจะเป็นของเพื่อไทย

ทีนี้พอไทยรักษาชาติหายไปคือในแง่ของการคำนวณเพื่อไทยต้องมาวางแผนกันอีกอีกไหมคะ
ว่าเฮ้ยแล้วพื้นที่ที่เคยวางแผนไว้เนี่ยว่าอาจจะมารวมกันในอนาคต
แล้วทำยังไงล่ะไทยรักษาชาติไม่อยู่แล้วคาดหวังเสียงที่อาจจะมารวมกันไม่ได้แล้วนะคะ
ก็ไม่มีอะไรแผนอะไรต้องวางครับเพราะก็ทำอะไรไม่ได้
คือจะลงพื้นที่ทดแทนกันแบบหนักขึ้นหรือวิธีการพูดกับประชาชนจะต้องเปลี่ยนไปแล้วอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ผมคิดว่าในแง่ของเพื่อไทยเหมือนเดิมครับผมว่าคนผู้สมัครทุกคนก็ลุยเต็มที่เหมือนเดิม
โกยคะแนนเข้าหาพักเราคงไปหาเสียงให้พักอื่นไม่ได้
มันมีความรู้สึกแบบนี้ไหมคะอาจารย์ว่า ไทยรักษาชาติถูกยุบเนี่ย มันเหมือนถูก เด็ดแขนเด็ดขาหรือว่าทำให้ดูอะค่ะ
ผมว่าไม่ครับต้องมองว่ามันเป็นอิสระต่อกันแล้วเราก็ต้องเคารพข้อตัดสินของสารรัฐมนูล
ท่านคงไม่ได้หวังจะมาเด็ดแขนเด็ดขาเพราะว่าก็เป็นข้อวินิจฉัย
ส่วนรายละเอียดก็คงต้องให้ผู้รู้ทางกฎหมายไปวิเคราะห์กันในละเอียดเพิ่มเติม
ผมคิดว่าอย่าไปมองว่าเด็กแขนเด็กขามันก็เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ผมว่าหน้าที่เราคือทำตรงนี้ให้ดีที่สุดลุยต่อไปครับ
คุณภาคภูมิมีอะไรจะถามถึงไทยรักษาชาติไหมคะถ้าไม่มีดิฉันจะถามของเพื่อไทยบ้างแล้ว
เพราะเมื่อกี้เราถามเรื่องไทยรักษาชาติที่เพื่อไทย
อาจารย์ชัชชาติอย่างนี้ ต้องไปบอกคนที่เขาตั้งใจเลือกไทยรักษาชาติ
ให้แปรเปลี่ยนมาเลือกใครไหมเลือกเพื่อไทยเลือกเพื่อชาติ
เราเลยครับไม่ใช่หน้าที่เราเพราะอย่างที่เรียนว่าอิสระต่อการ
ไทยรักษาชาติก็อาจจะไปบอกได้ครับเพราะว่าเขาหายไป
แต่ของเพื่อไทยเราก็ทำของเราไปเพราะเราไม่มีหน้าที่ไปบอกให้ใครไปโหวตให้ใคร

ขอพักอื่นอีกนิดเดียวค่ะขออันนี้เข้าเป้าที่เพื่อไทยแล้ว
เพื่อไทยเห็นแล้วคิดว่าในอนาคตอันใกล้กลางและไกลโดนไหมคะ
ไม่มีอะไรนี่ครับผมว่าเรายังไม่มีโดนจะโดนอะไร
แต่ว่าทุกคนก็เผชิญความเสี่ยงเหมือนกันน่าจะถามอนาคตใหม่มากกว่าผมไหม

ผมว่าทุกคนมีความเสี่ยงเหมือนกันครับ
ผมคิดว่ามันก็ที่ผ่านมาเราก็ไม่มีได้ทำอะไรผิด